สู้ชีวิตวันนี้นะคะจะพาไปทำความรู้จักกับแม่ปัด
ปัดเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยอดนักสู้ดูแลลูกที่พิการนะคะ
และด้วยความที่ว่าแม่ปัดชื่นชอบภาษาไทย
ก็เลยนำความรู้มาต่อยอดเป็นอาชีพ
เรื่องราวของแม่ปัดเป็นยังไงติดตามกับช่วงคนสู้ชีวิต
เขียนบทสุนทรพฤษแต่งกรแต่งคำประพันธ์ทุกอย่างเลย
แต่มันท้อไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันไม่มีใครเลย

ก็ทำงานบริษัทค่ะ
ก็พอมีลูกแล้วลูกเป็นแบบนี้
ก็คือออกตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เพราะหมอเขาบอกว่าน้องต้องส่วนฉี่ไงคะทุกหกชั่วโมง
หมอบอกว่าไม่ให้ใครสวนนอกจากแม่
เพราะว่าเขาเสี่ยงติดเชื้อไงคะ

จะได้ไม่ต้องมาแบบโทษคนอื่นอะไรแบบนี้
ก็เลยต้องออกตั้งแต่ตอนนั้นเลย

ก็ตั้งแต่ท้องยันคลอดอะค่ะ
ก็เหมือนไม่มีอะเขาเลยแบบไม่ถีบไม่ดิ้นใช้ได้แค่ช่วงบนตั้งแต่
ปี่ลงไปอะค่ะเขาเขาจะไร้ความรู้สึกคือจิ้มอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเลย แล้วอย่างที่พฤติกรรมที่น้อง
อุดหูอย่างเงี้ยครับมันเกิดมันเกิดจากอะไร น่าเคยถามหมอน่าจะเป็นที่เรื่องสมองเขา
น้องเขาเป็นโรคหัวหัวแตงโมด้วยค่ะแล้วเขาก็เนื้อเนื้อสมองเขาผิดรูปอยู่แล้วไงคะ
เขียนบทสุนทรพจน์ แต่งกรแต่งคำประพันธ์ทุกอย่างเลย
ก็คือเป็นคนที่ชอบวิชาภาษาไทยมากหนูสอบไปสอบมหาลัยสอบเรียนครูอะค่ะ
ก็คือสอบได้แต่พอพ่อตอนช่วงนั้นพ่อเสียก่อนก็ไม่มีคนส่งก็ชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย

เขามาขอคำปรึกษาอะไรแบบนี้เกี่ยวกับภาษาไทยก็คือ

เราคิดค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
ถ้าเป็นงานบทกรอย่างนี้ค่ะมันก็จะง่ายหน่อย
ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเอาไปใช้ในจุดประสงค์อะไรแบบนี้ค่ะ
โวยพรวันเกิดผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นร้อยหนึ่ง

เราใช้เวลาในการแต่งนานไหมฮะ ถ้าไม่มีคิ
ไม่มีไม่มีแบบติดอะไร
ก็คือจะวันเดียวค่ะวันสองวันอะไรอย่างนี้แล้วแต่
แล้วอย่างเดือนเดือนหนึ่งอะครับ

นานทีถึงจะมีแบบว่า หลุดมาทีนึง
ก็เนี่ยก็อยู่อยู่กันแบบนี้แหละ

ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นของอุปกรณ์ส่วนฉี่ลูกมากกว่า
แล้วก็ของกินอะไรแบบนี้ค่ะ

เคยมีเดือนไหนที่แบบว่า ไม่ไม่มีลูกค้ามาจ้างเขียนไหมครับ
มีช่วงเด็กช่วงเด็กปิดเทอมครูปิดเทอมแบบนี้ค่ะ
ก็คือจะไม่มีเลยนานทีถึงจะมีก่อนงานศพทีนึงอย่างนี้ค่ะ
อย่างนั้นเท่ากับว่า รายได้ตอนนั้นก็น้อยน้อย
น้อยใช่ ก็จะไปหารับจ้างอย่างอื่นเอา
ก็มีป้าป้าที่อยู่ตรงหน้าโรงเรียนนะคะเขาก็จ้างไปซักผ้า
แต่นานทีเขาถึงจะจ้างไปสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างอะไรอย่างนี้
เรามีรายได้มีเงินเข้ามาทางไหนบ้าง
เงินพิการลูกเป็นหลัก ก็คือได้เงินพิการลูกนี่แหละค่ะกินเป็นหลัก
แล้วอย่างค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยครับเราเราเราทำยังไง
ถ้ารถรถโรงงานไพโลค่ะถ้าเขาพาไปอย่างเงี้ยเราไม่เสียค่ารถเลย
เพราะเขาเหมือนกับว่าเขา support ให้หมดก็คือให้คนขับพาไปทั้งรับรอรับกลับด้วย
ที่บอกว่าร้องไห้อย่าร้องต่อหน้าลูกบางทีมันก็มีบ้าง
มันเหมือนกับว่าหนูไม่มีใครอย่างนี้ค่ะก็ ก็เหมือนระบายกับลูก
มีลูกก็ไม่ได้ว่าตอบอะไรได้หรอกแต่ ก็มีกันแค่สามแม่ลูกอะ
อย่างเวลางานไม่มีอะไรอย่างนี้คือไม่มีเลยแล้วท้อ
จะเรียกว่าท้อไหมก็คือเหนื่อยแต่มันท้อไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันไม่มีใครเลย
ลูกไม่มีใครเลยนอกจากเราเพราะว่าถ้าจะให้สมมุติ แบบในข่าว

เขาเกิดมาแบบนี้เขาก็ทุกข์ทุกข์มากทุกข์แล้ว
แล้วเขาก็ไม่มีใครเลยก็มีแค่แม่
เราทำแบบนั้นมันก็เหมือนซ้ำเติมลูกเข้าไปใหญ่
เขานี่แหละทำให้หนูมีกำลังใจน้องพีมนี่แหละ

เวลาเราท้อหรืออะไรอย่างนี้นั่นแหละก็คือให้มองหน้าลูกอะค่ะ
บางทีท้อแบบไม่อยากทำไม่อยากจะแบบไม่อยากจะไปต่อเลยอะ
ก็คือคิดแค่ว่าทุกวันนี้ก็คือทำสู้เพื่อลูกนี่แหละ
เพราะว่าไม่รู้ว่าลูกเราจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน

นี่คือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของคนเป็นแม่นะคะ

ปัดก็คือเอาความชอบมาต่อยอดเป็นอาชีพ

แล้วก็แม่ปัดเนี่ยแต่งกรอนมาฝากเราด้วยนะคะ
ขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อนนะคุณผู้ชมนะคือแม่ปัดเนี่ยแต่งกรอนมาให้สำหรับรายการตลอดข่าวนะคะ
นี่เลยตลอดข่าวทุกเช้ากับไทยรัฐรู้แจ้งจัดเจรจาพาสุขสม
ทันกระแสเรื่องราวในสังคม พารับชมข่าวสารทุกทิศไทย
สามพิธีกรสายฮาพาคลายเครียดเล่าละเอียดเกาะติดความเคลื่อนไหว
ข่าวชาวบ้านสายมูยึดเหนียวใจชมคราใดให้มีสุขทุกครั้งครา
แปดโมงเช้าช่องไทยรัฐสามสิบสองคุณใบตองคุณชนะคุณชิสา
พร้อมพาท่านสัญจรทั่วทิศทาคุยเฮฮาอารมณ์ดีมีสุขเอ่ย
ขอบคุณมากครับ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วน เลยนะคะ น่ารักมาก
ใช่ ความสามารถของเขานี่สุดยอดจริง ส่วนใครที่อยากจะให้แม่ปัดแต่งกลอนนะคะ
สู้นะคะแม่ปัดส่งกำลังใจไปจากตลอดข่าวค่ะ
และเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ด้วยและ